ต่อไปไปดูอาชีพที่สวนกระแสโควิดสิบเก้าครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือพนักงานส่งอาหาร โอ้ยนะฮ ใช่โอ้โหเยอะมาก
ใครไปทำเนี่ยบอกว่าฟื้นเลยดีกว่าอาชีพเก่าซะอีก
คราวนี้ก็เลยทำกันเยอะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนี่
พนักงานส่งของเจ้าดังเลยนะครับเขาไปจอดรถอยู่บนทางเท้า
บอกคุณทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันเสียงดังลั่น

ไม่กลัว
เอาเขียนใบมาผมไม่อายเอาดิทำงานมึงข่มขู่ประชาชนอย่างนี้เหรอ

ฟุตบาท อ้าวแล้วที่มันด่ากูอะ
ด่ากูอะ มึงด่ากูก่อนเปล่า เขียนป้าย
มาไม่เกี่ยวไม่เป็นไรพี่ผมไม่ลงพัก
ถึงนี่แน่นอนเอ้าคุณเขียนใบมาดินี่รถส่วนตัวผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับดังลั่นไหมล่ะ

การส่งอาหารบอกว่าเขาก็ยอมรับผิดนะที่เอารถไปจอดบนทางเท้า
แต่ไม่พอใจไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเขตบางซื่อคนหนึ่งไปด่าเขา
จึงจะไปแจ้งความที่โรงพัก
แต่เทศกิจแย้งบอกว่าจะไปโรงพักได้ยังไง
คุณถูกจับข้อหาจอดรถบนทางเท้าอยู่เนี่ย

แล้วไปจ่ายค่าปรับที่สำนักงานเขตก่อน

แต่สุดท้ายนะฮะฝ่ายเทศกิจก็นำตัวพนักงานส่งอาหารเนี่ย
ไปปรับในข้อหาจอดรถบนทางเท้า

ก็อย่าไปทำนะครับเพราะปรับแพงเหลือเกินนะฮะ
ก็พยายามหาที่จอดให้ได้ก็แล้วกัน
เพราะว่าปรับไปตั้ง สองพัน บาทนะ